สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้มีการแผน
ก็คือว่าแจ้งเหตุลดเงินเดือน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ

เช่นเดียวกับอากิระนิชิโนะครับก็กำลังประสานงานกันอยู่นะครับ
กรณีที่มีข่าวว่าสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ได้ประกาศลดเงินเดือนพนักงานองค์กร
เนื่องจากสถานการณ์โควิดสิบเก้านะครับ

ยกสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เปิดเผยว่าได้มีการขอความร่วมมือบุคลากรทุกคน

เพื่อขอลดเงินเดือนลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงนะครับ
ซึ่งสาเหตุที่จำเป็นต้องลดเงินเดือนบุคลากรลง
เนื่องจากสมาคมกีฬาฟุตบอลมีภาระค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างมาก

เมื่อฟุตบอลลีกต้องเลื่อนการแข่งขัน
ทำให้สมคมไม่มีค่าลิขสิทธิ์มาหมุนเวียนภายในองค์กร
เนื่องจากเจ้าของลิขสิทธิ์มีการชะลอ จ่ายเงินนะครับ
นอกจากนี้ทางสมาคมไม่สามารถนำรายได้ในส่วนอื่นมาใช้สำรอง
เพราะมีการระบุจุดประสงค์ของการใช้เงินไว้อย่างชัดเจน
พร้อมกันนี้นะครับหากสถานการณ์ที่คลายลง
ทางสมคมจะมีการจ่ายเงินเดือนพนักงานตามปกตินะครับ
ส่วนเรื่องของอากิระนิชโนเฮชโค้ชทีมชาติไทยชาวญี่ปุ่นนะครับ
ในเบื้องต้นสมคมได้ให้ฝ่ายต่างประเทศประสานพูดคุย

ไปถึงบุคลากรต่างชาติทั้งหมดในสมาคม

หลังจากที่มีการประกาศเลื่อนการแข่งขัน
ตามพระราชกำหนดฉุกเฉินจากเดิมนะครับ

ว่าจะนำโปรแกรมสามนัดที่กำหนดไว้ในช่วงเดือนเมษายน
ใส่ในช่วงกลางสัปดาห์แทนเป็นจำนวนสองนัด
หลังจากที่ยังไม่สามารถใส่โปรแกรมเพิ่มได้อีกเล็กน้อยนะครับ
ทำให้โปรแกรมกลางสัปดาห์หลังจากนี้จะมีทั้งสิ้น ห้า เกม
จะมีการกำหนดนัดชิงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนจากเดิม ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม
เบื้องต้นก็ได้ส่งร่างโปรแกรมคร่าวให้กับสโมสรพิจารณาแล้วนะครับ
แล้วก็จะมีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับขณะที่นายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมยูเนเต็ด
ประกาศมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์แล้วก็อุปกรณ์อำนวยความสะดวก
เพื่อช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานป้องกันโรคโควิด สิบเก้า และประชาชน
จังหวัดบุรีรำนะครับประกอบด้วยหนึ่งเสื้อกันฝน สองหมื่นเจ็ดพัน ตัวนะครับ
มอบให้เจ้าหน้าที่คัดกรองประจำหมู่บ้านและชุมชนใช้คัดกรอง
เพื่อป้องกันการติดเชื้อนะครับสองเครื่องวัดอุณหภูมิจำนวน สองร้อยห้าสิบ เครื่อง
อุปกรณ์แท็บเล็ตจำนวน สามสิบ เครื่อง สี่ ทีวีขนาด ห้าสิบ นิ้วจำนวน ยี่สิบสาม เครื่อง
และทีวีขนาด สามสิบสอง นิ้วจำนวน สี่ เครื่องให้ทุกอำเภอ
เพื่อใช้ติดตามการกักตัวที่บ้าน
รถฉุกเฉินสองคันสำหรับติดตามและส่งต่อผู้ป่วย
เฉพาะ ผู้ป่วยที่เป็นโรคโควิด สิบเก้า นะครับ